ความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีดาราสาวชาวไต้หวันมาเที่ยวที่เมืองไทยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วเธอกลับไปที่ไต้หวันเนี่ยก็ไปโพสต์เรื่องราวต่างๆแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่นั่น
ในการบอกเล่าเรื่องราวว่ามาถึงเมืองไทยเนี่ยโอ้โหมันเจอประสบการณ์อันเลวร้ายเหลือเกิน
ถูกตำรวจตั้งด่านแล้วก็รีดไถเสียเงินไปสองหมื่นเจ็ด ค่ะ
นี่นะฮะทั้งเรื่องที่ว่าต้องมีวีซ่าตัวจริง
หรือว่าเรื่องที่ว่าเธอบอกอยู่ดีเอาบุหรี่ไฟฟ้ามายัดใส่มือเธอ

ค่ะตั้งแต่มาช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่ว่าทางตำรวจก็ออกมาโต้นะ ใช่
คือข้อมูลทางตำรวจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือตรงกันข้ามกับทางดาราสาวชาวไต้หวันให้เลย
มันมีอะไรที่แบบไม่ตรงกันหลายประเด็นมาก
คือตำรวจบอกอะไรบอกว่าอยู่ในด่านตั้งหลายชั่วโมงไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
อยู่แค่สี่สิบเจ็ดนาทีไม่ใช่สองชั่วโมงกว่า
ไม่ได้ว่าโอ้โหพาไปในจุดที่เป็นจุดอับพ้นสายตาจากกล้องวงจรปิดที่ด่านเลย
แถวสถานทูตจีนห้วยขวางรัชดานี่ดาราสาวชาวไต้หวันนะฮะ
แล้วก็ยังไล่เรียงไทม์ไลน์เป็นฉากบอกดาราสาวคนนี้เนี่ยออกมาจากผับ เรียกแกรปมา
มาถึงเนี่ยเมานะครับแล้วไม่มีพาสปอร์ตบอกเดี๋ยวเพื่อน
จะเอาพาสปอร์ตมาให้รออยู่ตั้งนานจนด่านจะเลิกอะ ตรวจ
ค้นในกระเป๋าไม่พบอะไรผิดกฎหมายยกเว้นบุหรี่ไฟฟ้า เลย
ตัดสินใจดูท่าทางคงไม่ใช่พวกทำผิดกฎหมายอะไรหรอกก็
เลยปล่อยตัวไปด้วยการมีแท็กซี่เนี่ยมารับออกไปแล้วก็
ไปไล่กล้องวงจรปิดว่าเธอไปเดินต่อที่ตลาดห้วยขวางแบบ
นั้นแบบนี้ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือตำรวจนครบานนะฮะสน.
ห้วยขวางที่ตั้งด่านแล้วก็ตำรวจนครบานยืนยันว่าไม่
มีการเรียกเงินสองหมื่นเจ็ด ไม่มีการรีดไถไม่ ใช่ค่ะ
มีการพาไปในจุดอับไม่ได้ทำผิดกฎหมายผิดอะไรทั้งสิ้น
โอ้โหแล้วเหมือนกับมีพยานที่เป็นคนขับแกรปไง อ่าออก ใช่
มาให้ข้อมูลตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว อืม เรียกแกร็บมาเลยคนหนึ่ง แกร็บคน
นั้นก็มาที่สอนอห้วยขวางเลยนี่ถอยรถมาเลย แกรปยังบอกจะเชื่อ
ผมหรือจะเชื่อใครผมอยู่ในเหตุการณ์ ผมเนี่ยไม่ได้เมาจะ
เชื่อคนเมาหรือจะเชื่อผมแหมเสียดายกล้องวงจรปิดในรถ
ผมเนี่ยความจริงบันทึกได้ทั้งเสียงด้วยนะในรถเนี่ยในห้อง
ผู้โดยสารเนี่ย แล้วก็ภาพเนี่ยแต่ว่ามันวนลูปไปแล้วแต่ก็
ถอดกล้องไปเลยให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบเลยว่าไอ้ memory card เนี่ย
เพื่อจะกู้ไฟล์คืนได้ เขาบอกโอ้โหเมากันมาเนี่ยออกจากแท็กจาก
ผับสถานบันเทิงมาเนี่ยจนต้องเปิดกระจกขับรถเลยนะ ได้กลิ่น
เครื่องดื่มแอลกอฮอลว่าเมากันมาก อ่านี่แหละฮะท่านผู้ชมครับคือตำรวจ
นครบานก็ยืนยันนะฮะเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย ทางรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานพลตรีจิรสันแก้วแสงเอก เพิ่งแถลงนะบอกไม่พบ
ว่ามีการรีดไถเงินดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้นี่สอบปากคำ
พยานแวดล้อมไปแล้วสิบกว่าคนนะ ตำรวจที่ตั้งด่านในคืนวัน
นั้นก็เรียกมามาสอบแล้วเขาก็ยืนยันว่าไม่มีไม่มีอะไรทั้ง
สิ้นหนำซ้ำตำรวจไทยเนี่ยยังปล่อยไปด้วยซ้ำ หลังจากรอให้
เอาพาสปอร์ตมาให้ตั้งนาน แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยฮะโอ้โหเป็นเรื่อง
คืนที่ผ่านมาคุณชูวิทย์โพสต์กลางดึกเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นะฮะ ด่วนที่สุดตำรวจรีด
เงินดาราสาวไต้หวันจริง ระเบิดลงนครบาล บอกนี่เมื่อเย็นทาง
พบชนให้โคศกแถลงข่าวยืนยันบอกตรวจแล้วไม่มีตำรวจห้วย
ขวางเรียกรับผลประโยชน์แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนไทยเป็นแฟน
เป็นคนสิงแฟนเป็นคนสิงคโปร์ที่เป็นเพื่อนของดาราสาวค่ะที่
ไปร่วมวงสังสรรค์กินเหล้ากับดาราสาวไต้หวันให้การยืนยันว่าได้
เป็นผู้จ่ายเงินจำนวนสองหมื่นเจ็ดให้กับตำรวจที่ตั้งด่านด้วยตัว
เองและมีคลิปยืนยันด้วย อ้าวไหนตำรวจบอกไม่ได้รับเงินไง มันมี
คลิปด้วย คุณชูวิทย์บอกรีบออกมารับสารภาพรีบออกมายอมรับกัน
นะไม่งั้นจะแฉคลิปเลยนะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าตำรวจเนี่ย ค่ะ
วางแผนแบบนี้ครับบอกหนึ่งไปลบคลิปที่ด่านหน้าสถานทูตจีน
ไปลบคลิปกล้องบนหมวกของตำรวจที่ตั้งด่าน สาม กล่อมให้คน
ขับแกรปยืนยันว่าดาราสาวไต้หวันเมามากพูดจาไม่รู้เรื่อง
อยู่ที่ด่านแค่สี่สิบนาที แล้วอ้างว่ากล้องหน้ารถบันทึกได้
แค่ยี่สิบวันจึงไม่มีภาพเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่
คืนวันที่สี่มกราคมต่อเนื่องเช้ามืดห้ามกราคม สี่ ไปปล่อยคลิป
สารพัดเพื่อดิสเครดิตดาราสาวชาวไต้หวัน ห้า ตอบโต้แก้ตัวแทน
ลูกน้องตัวเองโยนไปว่าสาวไต้หวันแต่งเรื่อง ล่าสุดวันนี้
นะฮะพลโดโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวัน
นี่ให้สัมภาษณ์นะครับอันนี้คือวันนี้เลยนะฮะหลังจากคุณ
ชูวิทย์เนี่ยโพสต์เมื่อคืนพบชนบอกว่า เบื้องต้นคณะ
กรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ตรวจสอบแล้ว พบว่าตำรวจชุดที่
ตั้งด่านเนี่ยมีความผิดแน่นอนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานละ
เว้นการปฏิบัติหน้าที่ถามว่าผิดอะไร ท่านผบชนบอก
ว่าก็คืนวันนั้นตรวจพบว่าเขามีบุหรี่ไฟฟ้าแต่ไม่ยอม
ดำเนินคดีไงไม่ยึดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วปล่อยเขาออก
จากด่านไป บอกว่าเห็นว่ารอจนตั้งนานพาสปอร์ตเพื่อนไม่
มาให้สักทีด่านก็ใกล้เลิกแล้วก็เลยปล่อยไปอันนี้คือความผิด
แต่สองหมื่นเจ็ดไม่ได้พูดถึง เรื่องสองหมื่นเจ็ดเรื่องไปรีดเงินเขาหรือเปล่าเนี่ย อืม
พบชนบอกว่าตำรวจสายตรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนวันนั้นที่ตั้งด่านนะฮะ
ในคืนวันเกิดเหตุมีทั้งหมดสิบสี่นายนะครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นที่คุณชูวิทย์บอกว่ามีตำรวจในด่านเขาสารภาพแล้วนะ
ว่าไปรีดเงินดาราสาวจริงนี่รายชื่อสิบสี่นายตั้งด่านคืนวันนั้น ค่ะ
หนึ่งในนี้ คุณชูวิทย์บอกเขาสารภาพแล้ว
ว่าไปรีดเงินสองหมื่นเจ็ดจริงแล้วแบ่งเงินกันไปเรียบร้อยแล้ว
มีหญิงสาวคนไทยที่เป็นแฟนของคนสิงคโปร์เพื่อนของดาราสาวชาวไต้หวัน
เขาบอกเขามีคลิปด้วยเขายืนยันได้
แต่พบชนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องรอผลการสอบสวนก่อน
แล้วสั่งให้คณะกรรมการไปเชิญตัวตำรวจที่ตั้งด่านมาสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนเรื่องที่ว่าคุณชูวิทย์บอกนี่ไปลบคลิปหมดเลยนะ
ทั้งคลิปที่ด่านหรือว่าคลิปที่หมวกของตำรวจที่ตั้งด่าน
เรื่องนี้พบชนบอกว่าไม่มีการสั่งลบอะไรทั้งสิ้น
ทั้งคลิปทั้งกล้องทั้งหมวกทุกอย่างเนี่ยชุดพิสูจน์หลักฐานเอาไปตรวจสอบแล้ว
ถ้าจะให้ยืนยันเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องเอาตัวเข้ามาเลย
เพราะผมยังไม่ได้คุยกับเขา
การที่จะยืนยันเนี่ยเราต้องดูคนที่สอบปากคำ

ซึ่งมีข้อมูลข่าวข้อมูลเข้ามานะครับ
เป็นข้อมูลที่ได้มาในช่วงกลางคืน
ช่วงเช้านี้สั่งแล้วให้ไปติดตามเอาตัวมา
สอบปากคำมาพบพนักผู้การ
คลิปทุกอย่างนั้นส่งพอถอตัวพิสูจน์ได้ว่ามีการตัดต่อหรือไม่
ถูกทับหรือไม่ถูกตัดออกช่วงไหน
หลักฐานทั้งหมดมีถ้ามีแล้วก็ชี้ยืนยันว่าถูกตัดต่อ

ไม่มีใครเขาเอาตัวเองไปผูกพันกับเรื่องแบบนี้
เรื่องแบบนี้มีแต่ต้องทำให้ตรงและชัด
นี่พบชนบอกยืนยันไม่มีการลบคลิป

ต้องรอการตรวจสอบต้องรอหลักฐานให้มันแน่ชัด

อย่าลืมเรียกคนขับแกรปมาสอบอีกสักรอบ
นอกจากลูกน้องของท่านที่ตั้งด่านตรวจในคืนวันนั้นที่เราจะมาสอบอีกรอบนึง

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกไม่ต้องรอนะฮะ

มีคำสั่งให้ย้ายด่วนก่อนเลยก็แล้วกัน
พันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนภูมิกับการสอนอห้วยขวาง
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการของบชน.
โดยระบุเหตุผลว่ามีเหตุเป็นที่สงสัยว่าประพฤติบกพร่องต่อหน้าที่
และกระทำความผิดทางวินัยหรืออาญา
หากในการปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเดิมอาจยุ่งเหยิง
หากให้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเดิมอาจยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

และให้ดำเนินการเด็ดขาดกับตำรวจที่กระทำความผิดอย่างเด็ดขาดไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วย
แล้วกำชับเรื่องการตั้งด่านต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
หากพบว่าพื้นที่ไหนมีความผิดซ้ำอีก
จะพิจารณาโทษถึงระดับหัวหน้าสถานีตำรวจ
และถ้าเกิดเป็นความผิดซ้ำซากจะพิจารณาโทษถึงระดับผู้บังคับการ

ทางรองพบชนพลโนตรีนิตินันเพชรบรม
เรียกตำรวจที่ตั้งด่านสอบที่ตั้งด่านตรวจในคืนวันนั้นนะครับคืนวันเกิดเหตุ
มาสอบปากคำอีกครั้งที่สอนอห้วยขวางนะครับ
เรียกมาห้านายจากสิบสี่นาย
สอบปากคำอยู่นานสองชั่วโมงกว่านะครับ จากนั้นก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเบื้องต้นจากการสอบปากคำ
ตำรวจที่เรียกมาสอบปากคำยังปฏิเสธว่าไม่มีการเรียกรับเงิน
ไม่มีการรีดไถเงิน ไม่มีใครให้การยอมรับสารภาพ
ว่ารีดไถเงินดาราสาวชาวไต้หวัน โดยขณะเกิดเหตุมีตำรวจอยู่สี่นาย
ที่ไปอยู่ใกล้ใกล้ดาราสาวชาวไต้หวัน ช่วงไปตรวจสอบเรื่องพาสปอร์ต ค่ะ
เรื่องอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้น แล้วก็ยังปฏิเสธเรื่องที่มีผู้หญิงคนนึง
เป็นคนมาจ่ายเงินให้กับตำรวจ โดยบชนนะฮะ
ทางตำรวจนครบานบอกว่าข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลของคุณชูวิทย์
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานจะมาสอบปากคำตำรวจที่ตั้งด่านในคืนวันนั้น

กลับคำให้การไหมครับว่ายอมรับไหมฮะ ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีใครยอมรับ ทั้งหมดวันนั้นตั้งแต่ ตั้งแต่วันนั้นมีทั้งหมดกี่คนครับท่านครับ อืม เอ่อ
ในด่านเนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ คน นะครับ สิบสี่ คน สิบสี่ คนแล้วแล้วทั้ง สิบสี่ คนเนี่ย
ให้การมีใครให้การรับสารภาพไหมคะ ยังเลยครับ เอาเป็นว่าตำรวจนครบาลบอกว่า
ณวันนี้ยืนยันว่าตำรวจทั้งสิบสี่นายที่ตั้งด่านในคืนวันนั้น
ไม่มีใครสารภาพว่าไปเรียกรับเงินจากดาราสาวชาวไต้หวัน นี่นะฮะ ค่ะ
คุณชูวิทย์วันนี้ก็เลยแถลงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ บอกต้องขอโทษดาราสาวชาวไต้หวันด้วย
นี่ฮะ ขึ้นข้อความบอกในนามประชาชนคนไทยผมต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไต้หวันจะให้อภัยและยังไว้วางใจมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง
โดยยืนยันว่าจะติดตามเรื่องนี้เพื่อให้ความจริงปรากฏ
วันนี้ประเทศไทยเปิดประเทศ
ผมในนามคนไทย ผมต้องขอโทษ คนไต้หวันสาวไต้หวันคนนี้เป็นอย่างสูงในนามประชาชนคนไทย
ผมไม่ได้เคยคิดมาก่อนว่ากรณีแบบนี้จะเกิดขึ้น
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร วันแรก ๆ ที่เป็นข่าวเราก็คุยกันว่าเอ๊ะจะเชื่อตำรวจหรือว่าเชื่อดาราสาวชาวไต้หวัน
วันนี้ต้องถามเพิ่มว่าจะเชื่อตำรวจเชื่อดาราสาวชาวไต้หวันหรือจะเชื่อคุณชูวิทย์
ค่ะ เพราะ คุณชูวิทย์ก็พยายามจะให้ ข้อมูลหลัก ฐาน โอ้โห ต่อเนื่องค่ะ ก่อนว่ากรณีแบบนี้จะเกิดขึ้น
บอกมีพยานมีคลิปยืนยันด้วย
นี่ฮะ โพสต์ภาพข่าวของเมืองไทยเลยนะ
เป็นการโพสต์คลิปข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
นี่ฮะ เป็นข่าวของคุณชูวิทย์นี่แหละนะครับ
แล้วเธอก็บอกว่าความจริงกำลังจะเปิดเผยแล้วคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ
มีข้อความสีแดงนะฮะบอกว่ากรุณารอฟังการให้สัมภาษณ์ของฉันนะ
ถ้าสีดำเนี่ยเป็นเป็นกำลังใจที่มีไปยังเธอนะฮะข้อความสีดำ
แล้วข้อความสีแดงเนี่ย ความหมายคือบอกกรุณารอฟังการให้สัมภาษณ์ของฉันนะ

ส่วนคุณชูวิทย์เอาล่าสุดเลย
นี่ฮะที่คุณชูวิทย์บอกให้รีบออกมายอมรับนะ
เพราะว่าผู้หญิงที่เขาเป็นคนให้เงินไปสองหมื่นเจ็ดเนี่ยเขามีหลักฐานนะ
คุณชูวิทย์ได้ไลฟ์คุยกับพยานนะฮะ ที่เป็นเพื่อนกับดาราสาวชาวไต้หวันนะครับ
เป็นคนสิงคโปร์นะครับเขาจะพูดไทยปนอังกฤษนะฮะเขาพูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ
เขายืนยันว่ามีตำรวจนะที่จ่ายเงินให้จริงนะฮะเพราะถูกตำรวจขู่ครับ
คุณจ่าย police อ่า twenty-seven thousand บาท Is that right? ถูกไหมครับ อ่า You remember uh, uh, how many police Yes ใช่ ถูก มี
ก็คือจะมีตำรวจสี่คนมีคนหนึ่งที่ขู่
เออใช่ อ่า

เพราะฉะนั้นหลักฐานที่คุณชูวิทย์เขาไปเจอเนี่ยเป็นพยานที่เป็นหญิงสาวคนไทย
ที่เป็นแฟนของชายหนุ่มชาวสิงคโปร์ที่เป็นเพื่อนกับดาราสาวชาวไต้หวัน
เขายืนยันว่าในคืนวันนั้นเขาจ่ายเงินให้กับตำรวจไทยสองหมื่นเจ็ด อืม
คือถ้าถ้าเกิดว่า จะไปถามว่าเอ้า ดาราสาวเขาไม่ได้ถูกรีดเงินสองหมื่นเจ็ดเนี่ย
คนก็เลยบอกไม่ใช่นะอย่าไปหลงประเด็นนะบุหรี่ไฟฟ้านี่ตัดทิ้งไปเลย ค่ะ
แม้ดาราสาวจะไม่ได้จ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน โดยตรง แต่นั่นแสดงว่ามันมันมีการเรียกเงินจากคนที่ผ่านด่าน
แล้วไปรีดเงินเขาสองหมื่นเจ็ดไง เพราะฉะนั้นต้องไปเอาให้ชัดว่านี่จริงหรือไม่จริงอย่างไร
เพราะตำรวจเขายังยืนยันว่าตำรวจทุกนายที่ตั้งด่านในคืนวันนั้นสิบสี่นายไม่มีการเรียกเงิน
เดี๋ยวรอฟังข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาโอ้โหเยอะมากจริงก็จะเชื่อใครกันดี อ่า